เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปขโมยเด็กทารกอายุแค่สองวัน
จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครปฐม
คือเด็กทารกวัยสองวันคนนี้เนี่ย
ตามเจอ ปลอดภัยแล้ว
แต่มันจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันไปถึง
เด็กชายวัยแปดเดือนถ้าท่านผู้ชมจำได้
เมื่อกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมา

ว่าหายตัวไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย

ตอนนั้นตามข่าวคนหายกันนะ
บอกน้องต่อเด็กชายต่อวัยแปดเดือน

สุดท้ายเนี่ยไปไปมามา
ตอนหลังแม่ของเด็กยอมรับว่า
ทำลูกเนี่ยพลัดตกมือ

เอาไปทิ้งแม่น้ำแถวบ้านที่นครปฐม
ทีนี้มันก็เป็นอีกคดีหนึ่งแล้วนะฮะ

น้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนกับนางสาวนอค่ะนะ

สุดท้ายตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กชายวัยแปดเดือนคนนั้นเนี่ย

งมทุกอย่างไปหาทุกอย่างตามที่
แม่ของเด็กบอกเอาไปทิ้งตรงนั้นเอาไปทิ้งตรงนี้
ยังหาไม่เจอนะฮะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยที่มันไปเกี่ยวอะไรกับคนที่ไปขโมยทารกสองวันจากโรงพยาบาลที่นครปฐมเมื่อวานนี้ ก็เพราะว่าคนที่ไปขโมยเด็กทารกอายุ อืม
ชื่อในนั้นน่ะ บ้านอยู่ตรงข้ามกับเด็กชายวัยแปดเดือนฮะ ค่ะคนนี้ค่ะ นี่แหละค่ะงงมากเลยนะคะ เออแล้วมันมีญาตินะมีญาติของนายคนนี้
เคยได้ยินเขาพูดนะว่าเขาไปเอาเด็กชายวัยแปดเดือน

อันนี้ดูภาพวงจรปิดในโรงพยาบาลก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสามสี่สิบแปดนาที ของวันที่สิบสามสิงหาคม
ก็คือคืนวันที่สิบสองนั่นแหละนี่ตอนเดินเข้ามา
ในโรงพยาบาลที่เป็นวอร์ดเด็กนะฮะเด็กทารกนะครับ
เดินเข้ามาเดินมาคนเดียวเลยนะฮะตีสามกว่านะครับ
ในนันหรือว่านายนันทจักรสินประเสริฐอายุสี่สิบสามปีนี่ชะโงกและส่องส่อง
ดูแล้วนะฮะดูห้องนั้นดูห้องนี้ เหมือนกับจะเงยดูด้วยนะว่ามีกล้องวงจรปิดอะไรยัง ไงหรือเปล่า ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งมันมีนะฮะ มันมีกล้องวงจรปิด นี่นะครับ
จากนั้นเนี่ยเห็นเห็นกระเป๋าไหมฮะที่ถือกระเป๋ามาด้วยนะครับ
ในนั้นเนี่ยไปเอาเด็กทารกเพิ่งคลอดได้สองวัน
นี่ฮะเป็นเด็กชายฮะนั่นใส่ใส่กระเป๋าไปแล้วฮะ
ก็กระเป๋าที่ฮิ้วมาเมื่อกี้นี้ค่ะ โอ้ดูสิ เด็กทั้งคน
แล้วมีจังหวะที่เหมือนเมื่อกี้ก่อนจะเอาใส่กระเป๋าเหมือนเด็กจะหล่นด้วยนะคะ
พี่อุ๋ยแล้วคือเขาคว้าขึ้นไปแล้วยัดเข้าไปเหมือนใส่ของอะค่ะ
นี่ฮะเป็นลักษณะเหมือนถุงนะแต่มันเป็นแบบเหมือนกระเป๋าหนังอะไรอย่างนั้น
ค่ะแข็งหน่อยค่ะ แล้วก็ เอาเด็กไปเลย
นี่จังหวะตอนที่อยู่นอกห้องตรงนี้แล้วไม่รู้ไปอุ้มเด็กมาจากตรงไหนนะ
เสร็จปุ๊บนะฮะพอลูกเขาหายไงตำรวจไล่กล้องวงจรปิด
นี่ด้านนอกโรงพยาบาลนะครับ ในนั้นก็ขี่จักรยานยนต์
แล้วนั่นก็คือถุงกระเป๋าที่ใส่เด็กอะ เด็กอยู่ในนั้นแล้วแขวนเอาไว้อยู่ตรงแฮน
มอเตอร์ไซค์ค่ะ อืมใช่ โอ้สงสารเหลือเกินหนูน้อยเอ้ย อ่าสมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ
เด็กชายวัยสองวันนะครับ คือสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจได้เบาะแสตรงนี้มันเห็นยังไงมันรู้เลยแหละว่าคือใคร ค่ะ
ตามไปถึงบ้านนะครับแล้วก็ไปจับได้ที่บ้านนะฮะ
เด็กทารกคนนี้ก็ตาซ้ายเขียวช้ำลำตัวเขียวศีรษะบวมด้วยนะฮะ
บวมสี่เซนติเมตรอะไม่รู้ตอนตกหรือเปล่าอะ
โอ้โหออกซิเจนก็ต่ำ ตอนนี้ก็ส่งตัวเด็กเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
เพราะยังไงก็ต้องอยู่โรงพยาบาลก่อนอยู่ดีอะก่อนหน้านี้เพิ่งสองวันเองอะ
แล้วต้องมาเจอแหมดูสิถูกลักพาตัวไปตกพื้นมาอีกรอบนึง
แล้วตอนนี้น้องติดเชื้อด้วยนะคะเพราะว่าเขาไปเอานมกล่องมาให้น้องกินก็เลยเกิดการติดเชื้อ
นี่โอ้โหดูสิเห็นไหม เนี่ยสภาพตาน้องเป็นอย่างนี้เลย
ตอนที่ตกร่วงลงไปหรือเปล่าอะแล้วในถุงอีกแกว่งไปแกว่งมาอีกอะ
ตลอดเลยนี่ฮะในนั้นก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำนะฮะ
เดี๋ยวผมขอดูภาพตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมถ้าเอาขึ้นมาทัน
ในบ้านของนายนันกล้องวงจรปิดในบ้าน
คือมันจะมีช่วงที่ คือตอนนั้นเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยแม่ในนั้นเนี่ย
รู้แล้วเรื่องเด็กหาย เออ นี่ วันรุ่งขึ้นคือเมื่อวานนี้ใช่ไหม เอ่อ ค่ะ ยืนอยู่นั่นนะคะ ค่ะ
อยู่ที่บ้านนะฮะ คือพฤติกรรมเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้ว
แล้วน้องเนี่ยอยู่ในในห้องด้านในนะฮะที่มีกระจกบานเกล็ดมืดเนี่ยฮะ
คือแม่เนี่ยเดินเข้ามาถามเลยนะ ว่าไปเอาลูกเขามาหรือเปล่า
สุดท้ายในนั้นเนี่ยไปอุ้มเด็กออกมาแล้วก็ส่งให้แม่
แล้วมีจังหวะนี้เนี่ยเหมือนทั้งแม่เองแล้วก็มีญาติด้วยที่พยายามพูดกันว่า
เอาเด็กออกไปเอาเด็กไปคืนประมาณนี้ค่ะ

ในคลิปเนี่ยแม่ในนั้นยังพูดด้วยนะคะว่าเดี๋ยวตำรวจมาต้องเอาเด็กไปคืน
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ผู้ชมครับมันก็มีอะไรมากมายอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต่อเนื่องตามมา
ก็คือเอาละในกรณีของเด็กชายวัยสองวันเนี่ยตามจนเจอ
ตามเจอค่ะ อ่านะ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลนะครับมีอาการบาดเจ็บฟกช้ำนะครับ
แต่ในนั้นบ้านอยู่ตรงข้ามเด็กชายวัยแปดเดือนที่เคยหายไป
น้องต่อลูกของนางสาวนอนะฮะ
แล้วบัญชีธนาคารของในนั้นเนี่ยนะฮะมันก็พบความผิดปกตินะครับ
ไม่รวมกับที่ญาติเนี่ยเคยบอกเอ๊ะนายนันเนี่ยเคยบอกเรื่องน้องต่อเต่าไว้เหมือนกัน
แม่ของน้องต่อก็เคยสงสัยในนั้นอยู่เหมือนกันนะฮะ
จากการตรวจสอบบัญชีธนาคารของในนั้นมีหลายบัญชีนะครับ
หนี้สินก็เยอะ ติดพนันออนไลน์ด้วย
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็การใช้โทรศัพท์มือถือทุกสิ่งทุกอย่างของนายนันนะฮะ
แล้วเอาเด็กวัยสองวันมาทำไม รักเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือจะรักเด็กแบบรอลิง หรือว่ารักเด็กแบบรอเรือ
บ้านของในนั้นนะครับอยู่ที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ
อยู่ตรงข้ามบ้านของ เด็กชายวัยแปดเดือนนะฮะ
ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นข่าวดังเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอนะ นี่ อยู่แค่นี้ฮะ ใช่ค่ะ
แค่ถนนกั้นห้าเมตร เออวันนั้นนอเขาบอกว่ายังไงนะเขานอนหลับอยู่ใช่ไหม ใช่
ใช่หลับอยู่ ให้นมลูกตื่นมาเอ้าลูกหายไปเลย
ตอนหลังมาสารภาพบอกอุ้มลูกมาให้นม
พลัดตกมืออ่าพลัดหลุดมือตกกระแทกพื้นแน่นิ่งไป เลยเอาไปทิ้งน้ำ ค่ะ อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะที่ว่าเอาไปทิ้งน้ำตรงนั้นตรงนี้
เอารถมาขุดเอาอะไรมาขุดแบบโอ้โหจนแบบอื้อหือ
ก้นแม่น้ำยังไม่เจอแม่น้ำแถวบ้านอะขวามือคือ
ตอนที่เกิดเหตุคดีของ น้องต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะบ้านของน้องต่อกับบ้านของนายนัน อยู่ห่างกันแค่นี้เองนะฮะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ คุณบอมอภิวัต
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับภาพวงจรปิดสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
ในบ้านของในนั้นนะครับ ก็คือ ช่วง เกือบเกือบเที่ยงของวันเดียวกันนั่นแหละ
คือเมื่อเช้ามืดไปเอาเด็กมานี่ฮะแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยฮะที่บ้านเนี่ย
เขารู้ข่าวแล้วว่ามีการขโมยเด็ก แล้วก็แม่เขาบอกนันแน่นะ
เรียกในนั้นออกมาถามมาคุยสุดท้ายในนั้นยอมรับกับแม่
ว่าใช่ไปเอาเด็กมาจริงแล้วก็ไปอุ้มเด็กออกมาส่งให้แม่
ก่อนที่แม่เนี่ยจะเอาไปมอบคืนให้กับเจ้าหน้าที่
สติไม่ดีอะไรอะไรก็ว่าไปเขาตะกองออกมาแล้วเร็วไว้นะ

มันมันเลยแค่ต้อง

นี่แม่บอกอะไรนะบอกถ้าตำรวจมาให้บอกไปว่าสติไม่ค่อยดีเหรอ เสียงเด็กร้องลั่นเลย
ค่ะพี่อุ๋ย นี่ ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเห็นไหม ไม่งั้นติดคุกแน่
ให้บอกเลยว่าช่วงนี้สติไม่ดีก็ว่าไปค่ะบริสุทธิ์ใจอะไรเอาถุงไปใส่แล้วโอ้โห
ลูกเขาใส่ถุงมาขนาดนั้น บอบช้ำไปทั้งตัวนะฮะทุกผู้ชมครับช่วงสายวันนี้ชุดสืบสวนสภ.บางเลนนะครับ
คุมตัวในนั้นมาที่บ้านพักนั่นแหละนะบ้านของในนั้นนั่นแหละนะฮะ มาชี้จุดที่เอาเด็กทารก
วัยสองวันมาที่บ้าน นี่ฮะ แน่นอนว่าคำถามมันก็มีอยู่ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์
การหายไปของเด็กชายวัยแปดเดือนไหมน้องต่อ ในนั้นเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
นั้นนะครับแม้บ้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ส่วนการไปเอาตัว เด็กชายวัยสองเดือนอขออภัยฮะ
เด็กทารกวัยสองวันมาจากโรงพยาบาลเนี่ยในนั้นอ้างว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกเขาเข้าใจผิด
เขาคิดว่าคือลูกของแฟนเก่าของเขาที่เลิกกันไปหลายปีแล้ว แต่จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่
เนี่ยพบว่าในนั้นเขาเป็นชายรักชายนะ แล้วจะไปเป็นลูกของแฟนเก่าได้ยังไง ที่เลิกใช่ค่ะ อืม
กันไปหลายปี บอกว่าตามหาลูก ของแฟนเก่าที่เลิกกันไปหลายปีสุ่มเลือกไปตามโรงพยาบาล
ก็ไปที่โรงพยาบาลบางเลนนครปฐม แล้วก็เห็นเด็กก็เลยอยากจะเอาเด็กเนี่ยมาเลี้ยง
แต่ตอนนั้นไม่รู้จะนำเด็กออกมาจากโรงพยาบาลยังไง ตัดสินใจเอายัดใส่กระเป๋า ทำไปโดยไม่ได้ ค่ะ
เตรียมการไว้ก่อน ในนั้นบอกเพิ่งทำเป็นครั้งแรก แต่ตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของในนั้นนะครับ
เจอเด็กผู้ชายเนี่ยรูปถ่ายเด็กผู้ชายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยในมือถือและหนึ่งในนั้นคือรูปของน้องต่อ
เด็กชายวัยแปดเดือน มันก็เป็นคำถามว่าอ้าว แล้วมีรูปเด็กอะไรเยอะแยะโดยเฉพาะน้องต่อ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาตามหาเนี่ยแล้วเขาไปอ้างกับครอบครัวอ้างกับตำรวจว่าเป็นลูกของแฟนเก่าแล้วคิดเป็นแบบนั้นเพราะว่าคืออดีตแฟนเขาเนี่ยเลิกรากับเขาทิ้งเขาไปแล้วไปมีภรรยาเป็นผู้หญิง
เก็บเอาไว้ save เอาไว้นะก็เจอตามอินเทอร์เน็ตนี่แหละหรือว่าเจอเจอตามข่าวต่างๆนี่แหละก็เลย save เก็บเอาไว้นะครับ ทีนี้เงินในบัญชีที่มีโอนเข้ามา หลายบัญชีเหลือเกินเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะเงินที่โอนเข้ามา หนึ่งวัน วันที่หกกุมภาพันธ์นะหลังจากที่น้องตอหายตัวไปนะครับ มีหกหมื่นก็มีสองหมื่นก็มีสามหมื่นก็มี
ขอโทษมากเราไม่ได้ตั้งใจแต่ตอนเอามาเราก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ ไม่เคยเลย ได้ทำอะไรร่างกายน้อง ทำไม ทำไมตาน้องเป็นสภาพนั้นมีอาการบาดเจ็บ น่าจะโดนตรงช่วงที่ว่าเราขับรถมา ทำไมถึงเอาน้องใส่กระเป๋าอะ ตอนนั้นเรา
ไม่รู้เราจะเอามายังไงเนอะ เราเอาเด็กมาทำอะไรคะเราเอาเด็กมาทำอะไร เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
ไม่เคยคิดเอามาทำอย่างอื่นเลย ไม่เคยเลย ครั้งแรกเลย ไม่เกี่ยวเลยขอให้ช่วยพี่ด้วยพี่ไม่เกี่ยว ไม่มี เคยทำแบบนี้กี่ครั้ง อันนี้ครั้งแรกครั้งสุดท้ายไม่เกี่ยวกับ
โอ้โหแล้วเด็กสองวันยังอยู่โรงพยาบาลเนี่ย

จะมาเลี้ยงกันง่ายคิดว่ามันง่ายมากเลยนะ
นี่ทางมูลที่วินวินก็ลงไปตามเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเคยเข้ามาดูตั้งแต่เรื่องของน้องต่อเป็นข่าวใหม่แล้วนะครับ

ตำรวจแจ้งข้อหากับในนั้นสามข้อหานะครับ
สถานที่ราชการในยามวิการนะครับ ในนั้นเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบพบว่า
ยาบ้าไปสี่เม็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอตรวจผล การตรวจร่างกายของ เด็กชายวัยสองวัน
ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายต่อการทารุณกรรมก็ต้องมีการแจ้งข้อหาทารุณกรรมเด็กเพิ่มด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้นะครับ เรื่องรูปในโทรศัพท์มือถือของนายนัน
ของที่ไหนแบบไหนอย่างไรค่ะเดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบต่อนะครับเส้นทางการเงินของในนั้น
มีเข้ามาหลายหมื่นนะฮะตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไม่มีส่วนเชื่อมโยงอะไรกับพ่อของน้องต่อ
จำได้ไหมฮะที่ชื่อว่าในพุทธนะฮะ ก็ แม่ของน้องต่อ ก็คือนางสาวนอนะฮะ แล้ว
ไม่เชื่อมโยงกับพ่อกับแม่ของน้องต่อนะฮะแต่เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับ
ทีนี้เราไปดูจะดูกล้องวงจรปิดกันอีกสักรอบไหมคะ
ดูไล่เลียงเวลากันอีกทีนึงว่าพฤติการการก่อเหตุของตัวในนันเนี่ย
คนในหมู่บ้านตรงนั้นเขาเรียกกันเจ๊นันเลยนะคะ
ลองดูว่าช่วงเวลาตีสามสี่สิบแปดนาทีคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่เราเห็นเขาเดินถือกระเป๋าไอ้ที่ขวัญบอกว่าเป็นกระเป๋าสีดำ
ทรงแข็งนิดนึงลักษณะคล้ายกระเป๋าผ้า
แกว่งมาเลยค่ะแกว่งไปแกว่งมาคงชัดเจนว่าน่าจะตั้งใจมา
แล้วเตรียมกระเป๋าเพื่อจะมาใส่เด็กนี่แหละค่ะ
แต่เดินแวะดูตามห้องต่างก่อน
คงส่องดูให้แน่ใจว่าไม่มีพยาบาลไม่มีหมอ
แล้วห้องไหนนะมีเด็กอ่อนแรกคลอด
ตีสามห้าสิบสองนาทีในนันค่ะไปอุ้มตัวน้องเอมา
ซึ่งณเวลานั้นจริงคุณแม่เขาหลับอยู่
แล้วเอาใส่กระเป๋าเดินออกไปแบบนี้นะคะ

เอากระเป๋าแขวนไว้ตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์

แล้วมุ่งหน้ากลับไปบ้านตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ

เราได้คุยกับพ่อแล้วก็แม่ของน้องเอ

นะฮะแน่นอนว่าพ่อแม่ก็ดีใจนั่นแหละ

แม้ลูกจะบาดเจ็บฟกช้ำมาก็ตาม

ในนั้นเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องต่อ
เด็กชายวัยแปดเดือนด้วยหรือไม่อย่างไร
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องเอ

อยู่ที่ตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
อยู่ห่างบ้านในนั้นคนก่อเหตุยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
แม่ของน้องเออายุยี่สิบหกปีนะฮะ
วันนี้ก็เอาตะกร้าเสื้อผ้าของลูกชายเนี่ยมา
ให้ดูนะฮะตอนนี้ลูกชายอยู่โรงพยาบาลนะครับ
บอกว่าจัดเตรียมเอาไว้นะรอรับลูกกลับบ้านนะครับ
ความจริงตามกำหนดเนี่ยวันนี้ต้องกลับบ้านนะ ใช่
วันนี้จะกลับบ้านหลังคลอดนะฮะกลายเป็นว่าเกิดเรื่องซะก่อน
แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะฮะเลยต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ
คุณหมวยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุที่ลูกชายหายไปเนี่ย
เผลอหลับแค่สิบห้านาทีนะฮะ อยู่ในห้องคลอดเด็กอ่อนนะครับ
ขึ้นมาเนี่ยไม่เจอลูกชายแล้วเหลือแต่ผ้าอ้อม
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่แล้วก็พยาบาลเวรหลังได้รับแจ้ง
ก็พยายามช่วยกันตามหาโทรแจ้งตำรวจนะครับ
ก็ไม่เจอนะครับจนไปดูกล้องวงจรปิดถึงรู้ตัวคนร้าย
เธอบอกตกใจมากหลังจากรู้ว่าคนที่ขโมยลูกไปเนี่ย
บ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน
ที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เธอบอกทีแรกเนี่ยสิ้นหวังเลยนะฮะ
คิดว่าคงไม่ได้ลูกกลับมาแล้วก็ไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
ขอให้เจอลูกอย่างปลอดภัย
นาทีแรกที่เห็นลูกชายดีใจมากแต่ก็สงสารลูก
เนื้อตัวบอบช้ำไปหมดช้ำไปทั้งตัว
ส่วนตัวไม่เชื่อว่านายนันเนี่ยจะลักพาตัวลูกเพื่อเอาไปเลี้ยงนะ
เพราะถ้าจะเอาไปเลี้ยงจริงเนี่ยต้องดูแลดีกว่านี้
ธนุถนอมกว่านี้ ไม่ใช่แบบโอ้โหเจ็บมาขนาดนี้
นี่ตอนที่ เขาเอาลูกเอาเด็กมาคืนนี่ฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำเด็กมาส่งให้โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่พยาบาลก็อุ้มเด็กเข้าไป
ค่ะ จริงคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
แม่แม่รอฟังข่าวอยู่เห็นลูกแล้วล่ะ
ร้องไห้เลยค่ะ เราตามมาลุกมา
แล้วก็ยอมเอาเด็กเนี่ยส่งคืนให้แม่
ตำรวจก็มาส่งโรงพยาบาล
นี่แม่เห็นลูกแล้วแม่บอกโอ้โหลูกบอบช้ำไปทั้งตัว

ปฐมพยาบาลทำแผลอะไรให้นะครับ คือนี่คุณหมวยบอกตั้งใจว่าจะเปลี่ยนชื่อให้ลูกชายเลยนะ
คือชื่อเดิมเนี่ยก็ดูความหมายตาม ตามจุดที่เขาแบบให้ ดูเรื่องการตั้งชื่อเด็กในเว็บไซต์ต่างเนี่ยฮะ
รวมเลขรวมตัวอักษรได้เลขสิบแปดนะปรากฏว่าความหมายไม่ดีตรงกับเหตุการณ์ที่เจอเลยคือชีวิตไม่แน่นอน
นี่เห็นไหมชื่อเก่านะน้องเอ เราอันนี้ชื่อเอนี่ชื่อสมมุตินะ อ่าชื่อที่คุณแม่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยเขาบอกเอาตัวอักษรไปรวมเลขเนี่ยได้เลขสิบ ค่ะ ค่ะ ชื่อสมมุติ
เขาบอกชีวิตไม่แน่นอนเห็นไหมนี่ ถูกปองร้าย นี่เห็นไหมฮะ ชื่อใหม่เนี่ย เดี๋ยวตั้งให้แล้วนะครับ
รวมแล้วเลขเนี่ยได้เลขสิบสี่แต่ความหมายดีสติปัญญาดีนะแก้ปัญหาเก่งเป็นคนเจ้าระเบียบชอบคิดค้นจดจำสิ่งต่างๆปฏิภาณดีนะครับค่ะ
เธอก็หวังว่าจากนี้ไปชีวิตของลูกชายเนี่ยจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เกิดมาสองวันก็โอ้โหดูสิ ขอให้ฟาดเคราะห์ไปนะลูกนะ โดนขโมยไปซะอย่างนั้น
คุณหมวยบอกว่าเธอยังติดใจสงสัยนะครับเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลนะฮะ
ว่ามันมีคนเข้ามาขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย คือเดินผ่านมาแต่ละจุดแต่ละห้องแต่ละจุดแต่ละห้องเนี่ย จนอุ้มลูกเธอยัดใส่กระเป๋าขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงพยาบาลไปได้เลยอะ ค่ะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ตรงนั้น เธออยากให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงเรื่องนี้เหลือเกิน
ผู้คนก็ต้องเยอะในห้องคลอดสิบกว่าคนในห้องนั้น
โอ้ยดูดวงดูอะไรว่าน้องยังอยู่ไหมแบบ
ทำให้เราใจชื้นอะอันไหนที่ทำให้เราใจชื้นว่าน้องยังอยู่เราก็ยังมีความหวังอะ
ส่วนคุณพ่อของน้องเอนะครับ เด็กชายวัยสองวันนะฮะ
คุณพ่ออายุยี่สิบแปดนะครับ บอกว่าไม่เชื่อว่าในนั้นเนี่ยรักเด็ก
อยากมีลูกถึงมาขโมยเด็กไปอย่างที่อ้างกับตำรวจหรือว่าสื่อ
คือเอาลูกไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยทำไมถึงเขียวช้ำบอบช้ำขนาดนี้
เพราะในนั้นเนี่ยกระทำผิดโดยไม่สลดไม่สำนึกผิดอะไรเลย
เมื่อวานตอนคุมตัวมาทำแผนในนั้นไม่เอ่ยคำขอโทษสักคำ
แล้วเชื่อว่าต้องก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งด้วย
อาการของลูกชายพ่อบอกว่าเริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ กินนมได้แล้วนะ
แต่ที่ศีรษะกับเปลือกตาเนี่ยยังเขียวช้ำอยู่ จากการถูกแรงกระแทก
คาดว่าจะถูกแรงกระแทกจากรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ตอนที่ใส่ถุงแล้วก็แกว่งไปแกว่งมา
ตอนที่นายนันขี่รถจักรยานยนต์ไปอะ หมอแจ้งว่าไม่มีเลือดคลั่งในสมองนะฮะ
ตรวจสอบให้แล้วแต่ว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ถ้าบอกอะไรกับลูกได้อยากจะบอกลูกชายว่าปฏิหารมันเกิดขึ้นกับลูกแล้ว
เติบโตขึ้นมาเนี่ย ขออย่าให้เจอเรื่องเลวร้ายอีกเลย
ขอให้ได้กลับบ้านเร็วพ่อรออยู่นี่คุณพ่อของน้องบอกนะฮะ
หัวอกพ่อแม่นะได้ลูกกลับคืนมาก็ดีใจนะคะ
ตอนนี้ก็น้องยังอยู่ในการดูแลของแพทย์
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งคำถาม
เรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลบางเลนกันหน่อย
ก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ชี้แจงประเด็นต่างๆ
ที่ในนั้นเข้าไปอุ้มเด็กในห้องพักฟื้นของแม่ที่เพิ่งคลอดเด็กลูกใหม่ๆได้ยังไง
ทางด้านของผอโรงพยาบาลบางเลนนะคะ คุณหมอกมลลักษณ์ค่ะจินดาไตรรัตน์ค่ะ
ท่านบอกแบบนี้เสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันโรงพยาบาลมีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยดี
แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเราเอาไว้ก่อนแล้วรู้ทางหลบหลีกเป็นอย่างดี
หลังจากนี้จะเข้มงวดให้มากขึ้นเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำค่ะ
เบื้องต้นโรงพยาบาลมีการเยียวยาจิตใจพ่อแม่ของเด็กนะคะ
ด้วยการส่งทีมไปประเมินสภาพจิตใจของพ่อแม่
แล้วก็ต้องดูแลเด็กที่โรงพยาบาลนครปฐม
ตอนนี้เนี่ยน้องเอเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังมีรอยช้ำอยู่บ้างที่บริเวณใบหน้าแล้วก็ศีรษะ

ก็อย่างที่บอกว่าคือในนั้นไปซื้อนมกล่องมาป้อนให้น้อง
เพราะเด็กแรกคลอดเนี่ยกินนมกล่องไม่ได้นะคะพี่อุ๋ย
ก็เลยทำให้น้องติดเชื้อแล้วมีผลต่อระบบขับถ่าย
ส่วนการรักษาเด็กหลังจากนี้เดี๋ยวโรงพยาบาลนครปฐม
จะดูแลจนกว่าอาการของน้องจะเป็นปกติ
แล้วส่งมอบคืนให้กับคุณพ่อคุณแม่ต่อไปค่ะ

เราได้คุยกับทางตำรวจนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทสมคิตพงศิลชินพัฒน์

รองภูมิกับการสอบสวนสพบังเลน
ที่ไปช่วยเด็กวัยสองวันมาเนี่ยนะฮะ

นี่เดี๋ยวขอดูภาพคู่กันไปด้วยนี่นี่
นี่คือพันธุ์ตำรวจโทสมคิดนะฮะ

ไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
คุณแม่ก็ นั่งรออยู่ เจอแม่ก่อน

พันตำรวจโทสมคิตบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เจอเด็ก
เด็กมีอาการ อิดโรยนะครับขอบตาเขียวช้ำบวมหมดนะครับ
มีอุจจาระเปื้อนเต็มตัวเลยนะนี่ภาพที่อยู่ในรถนะฮะ
เซลฟี่เอาไว้นะครับอ่าก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ยอมรับว่าสงสารเด็กมากตอนที่เห็นเด็กนะสงสารแม่เด็กด้วยนะครับ
ตอนที่เซลฟี่ตอนอุ้มเด็กเนี่ยบางคนก็แหม่ไปมองว่านี่คนร้ายหรือเปล่า
ไม่ใช่นะนี่ตำรวจนะนี่ไม่ใช่นัน นี่ท่านต้องขอชี้แจงหน่อย
แล้วถามว่าเซลฟี่ทำไมก็อุ้มเด็กอยู่แล้วก็อีกคนนึงเขาขับรถอยู่ใช่ไหม
ท่านต้องถ่ายรูปส่งให้ผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานว่าเจอเด็กแล้ว
เอาขอดูภาพเซลฟี่หน่อยสิ เป็นหลักฐานนะคะ นี่นี่นี่บางคนบอกนี่คนร้าย
ไม่ใช่ค่ะ ทีมงานเราต้องทำตัวหนังสือตำรวจแปะเอาไว้ให้เลย ใช่
นี่คือพันธบทโทสมคิตพงศิลชินพัฒน์รองภูมิการสอบสวนสพบังเลนนะฮะ
ที่ไปรับเด็กมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลใช่อ่าแล้วก็เซลฟี่ส่งให้ผู้บังคับบัญชาทราบว่า
ตอนนี้เนี่ยเจอเด็กแล้ว อ่าส่วนตัวผู้ต้องหาเขาก็มีอีกชุดหนึ่งไปเอาตัวที่บ้าน ใช่ค่ะ อืม
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปคุยกับแม่ของนายนันแม่ของผู้ต้องหานะฮะ
ในคดีขโมยเด็กวัยสองวันแม่ของนายนันบอกว่าครอบครัวเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่รู้เห็นกับการกระทำของนายนันจริง ยืนยันว่าตอนที่นันนำตัวเด็กชายวัยสองวันมาบ้านเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง เพราะว่านันเดินลัดเข้าห้องทางหน้าต่างมันมีอีกช่องหนึ่งนะฮะ
ทำให้กล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะจับภาพเอาไว้ได้
แล้วไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยก็เลยไม่รู้เรื่องกัน
จนกระทั่งหลานสาวเนี่ยไปเห็นข่าว เขาเริ่มแชร์ข่าวแล้วว่ามีคนขโมยเด็กจากโรงพยาบาลบางเลน
แล้วก็พวกภาพวงจรปิดภาพของคนก่อเหตุนะครับบุคคลที่ลักพาตัวเด็กไป
โอ้โหลักษณะมันแบบมันเหมือนนันเลย เขาก็เลยโทรมาหาแม่ว่าเออนันเนี่ยไปลักพาตัวเด็กมาหรือเปล่า ทำไมคล้ายเลย
ก็เลยรีบไปเคาะประตูห้องเรียกนันออกมาถาม ตกใจเลยฮะตอนนั้นนันโอ้โหไปอุ้มเด็กออกมา
เอามายัดใส่อกแม่ฮะ โอ้โห แล้วเด็กก็ร้องไห้อย่างหนักเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนอุจจาระเต็มไปหมด
ส่วนตัวในนั้นก็สารภาพบอกไปเอาเด็กมาจากโรงพยาบาลจริง อ้างว่าคิดว่าเป็นลูกของแฟนเก่าอ่า
ที่ว่าเป็นผู้ชายแล้วเขาไปเลิกกับนายนันไปแล้วไปมีแฟนผู้หญิง ตอนนั้นคบหากันสิบกว่าปีแต่เลิกกันไป
คือแม่บอกว่านันเนี่ยเขามีภาวะซึมเศร้า ลักษณะเบลอชอบเก็บตัวอยู่ที่บ้านไม่สูงสิงกับใคร
คาดว่าอาจจะเจ็บช้ำน้ำใจจากแฟนเก่าก็เลยไปขโมยเด็กมาเพราะคิดว่าเป็นลูกของแฟนเก่า
ที่ไปมีกับผู้หญิงคนอื่นอีกทั้งในนันเองก็ชอบเสพยาเสพติด
แล้วก็ดื่มเบียร์ไปด้วยก่อนจะไปลงมือก่อเหตุขโมยเด็ก
กับสิ่งที่ในนั้นทำลงไป ส่วนเรื่องเงินในสลิปเงินในบัญชีของในนั้น
ที่มีเข้ามาหลายหมื่นบาทเหลือเกินแม่บอกแม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินอะไร
ได้มาจากไหน แล้วสาเหตุที่เด็กวัยสองวันติดเชื้อรุนแรง
มั่นใจว่าเกิดจากช่วงที่ในนั้นเนี่ยเอาเด็กใส่กระเป๋าฮิ้ว
แล้วก็คล้องไว้ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ แล้วก็ขี่ออกมาจากโรงพยาบาลกลับมาบ้าน
เด็กคงกระแทกกับรถนะแล้วก็เนื้อตัวบวมช้ำบอบช้ำ
จนเป็นแผลจนติดเชื้อไม่ได้ถูกทำร้ายอะไรหรอก
ความเชื่อมโยงกับคดีของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่บ้านอยู่ตรงข้ามกัน
แม่ของนายนัน ยืนยันว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ลูกชายไม่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องต่อ
หากใครพยายามเชื่อมโยงสองเหตุการณ์สองคดีนี้เข้าด้วยกันนะ
เดี๋ยวแม่จะฟ้องหมินประมาทด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมคะช่วงบ่ายค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ก็มาเชื่อมโยงกับเรื่องของน้องต่อ
ตกใจมันก็เปิดประตูออกมาอุ้ยแม่หนูเอามาจริงแม่ทำไงอะหนูจะติดคุกไหม
แล้วเราก็ด่าลูกเรามึงเอามาให้มึงเอามาทำไมมึงเอาลูกเขามาทำไมมึงจะเอาลูกเขามาทำไม
มันบอกหนูก็หนูก็เป็นนึกว่าเป็นลูกไอวาอดีตแฟนเก่าเขาที่อยู่กันมาสิบกว่าปีอะ
แม่ก็ฝากขอโทษกับทางครอบครัวเด็กด้วยเพราะทางนี้ไม่รู้เห็นอะไรเลย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้เสพยาไปแล้วก็ไปกินเบียร์ด้วย
แล้วแต่มันเบอร์ไปเลยอะเหมือนกับเขาเก็บกฎ เขาเป็นเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย เคยมีการรักษาทางโรงพยาบาลไหมครับ เขาไม่ไป ที่ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีพี่นันวันนั้น ตัวไปนี่แม่รู้ไหม วันที่น้องหาย ไม่รู้
เขาบอกว่าบัญชีอะไรเขาก็ไม่รู้อะไรอะเมื่อกี้เขายังบอกตำรวจเลย อะไร ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ เออเป็น เงินได้จากไหนอะแม่ การตั้งข้อสงสัยแล้วก็โยงไปถึงคดีที่มันเกิดก่อนขึ้นคือน้อง อ๋อไม่รับรู้เลยเพราะเราไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องกับน้อง
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลนายุธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ค่ะ
แล้วก็ทางมูลนิธิวินวินด้วยนะฮะลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูล
จากทางนอนะแม่ของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ของลูกชายเธอไหม
คือทางนอเนี่ยนะหรือว่านิ่มเนี่ยนะยืนยันว่านันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของลูกชายแน่
คดีของเธอเนี่ยเด็กชายวัยแปดเดือนเนี่ยลูกชายของเธอเนี่ยไปถึงชั้นอายการแล้ว
วันที่น้องต่อหายตัวไปคือวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ทางบ้านของในนันก็ออกมาช่วยตามหา ตัวในนันเองก่อนหน้านี้ก็เป็นลูกค้ามาซื้อน้ำซื้อเบียร์ที่ร้าน
แต่ไม่ค่อยได้สูงสิงกัน ยืนยันว่าวันที่ สามีของเธอก็คือพุทธไปขอกล้องวงจรปิดที่บ้านของในนัน
เธอเนี่ยรู้อยู่แล้ว ว่าต่อลูกชายของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเธอไม่ติดใจสงสัยตัวในนั้น เพราะเธอก่อเหตุเองเธอยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง
ที่ว่าเธอเนี่ยอุ้มลูกอยู่แล้วพลัดหลุดมือแน่นิ่งไปเอาไปทิ้งน้ำแล้วเธอก็ปกปิดเอาไว้จนเป็นข่าวใหญ่โต
แต่แค่สงสัยในส่วนของกล้องวงจรปิด ที่อ้างว่ากล้องเสีย ที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่เคยเห็นเด็กคนอื่นเข้าออกบ้านในนั้น
ซึ่งในนั้นจะเชื่อมโยงกับแก๊งรักเด็กอะไรหรือเปล่าอันนี้เธอไม่รู้นะครับบ้านในนั้นก็มีแค่หลานสาวของนายนันเท่านั้นส่วนเรื่องเส้นทางการเงินของในนั้นยืนยันว่าเธอไม่เคยโอนเงินอะไรให้กับในนั้นสามีเธอคือในพุทธตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำมันมีคดีเรื่องของการค้าประเวณีอะไรพวกนั้นด้วยนะฮะตอนที่เป็นข่าวดังช่วงนั้น
ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับนายนันหรือเปล่า แต่หากมีการโอนเงินให้กัน มันอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อของซื้อขายอะไรกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกชายวัยแปดเดือนของเธอหรอก ยังยืนยันอยู่ค่ะยังยืนยันเหมือนเดิม ว่า ว่าหนูเป็นคนทำน้องเสียแล้วก็เอาไป
โยนทิ้งน้ำเองค่ะคือตัวกับหนูกับตัว พี่หนันอะไรใช่ไหม ก็คือแบบหนูก็ไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวอะไรกันแบบนี้ค่ะก็เหมือนเขาก็ใช้ชีวิตของเขาหนูก็ใช้ชีวิตภายในบ้านของหนูอะค่ะ แค่นั้นค่ะ

บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ที่สพบางเลนนะครับ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบบัญชีธนาคารของนายนัน
ทั้งหมดมีอยู่สิบบัญชีนะฮะ

โดยเฉพาะบัญชีที่มีการโอนเงินเข้ามาหกหมื่นบาท
แบ่งโอนสามครั้งครั้งละสองหมื่นบาทในวันเดียวกัน
ซึ่งเป็นการโอนเข้ามาในวันเดียวกับที่น้องต่อ
เด็กชายวัยแปดเดือนเนี่ยหายตัวไป
แล้วยังมีอีกก้อนหนึ่งในบัญชีเดียวกันของนายนัน
หลังจากน้องต่อหายตัวไปยังมีเข้ามาอีกนะฮะ
โอนเข้ามาอีกหนึ่งแสนบาท แบ่งเป็นครั้งละสองหมื่น
จำนวนห้าครั้ง นี่วันที่ห้ากุมภากับหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กำลังตรวจสอบว่าบัญชีที่โอนเงินให้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับการลักเด็กหรือว่าแก๊งค้ามนุษย์ไหม
หรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อหรือไม่
ในนั้นบอกว่ายังไงนะอ๋อมันเป็นเงินที่แบบ

มันตรวจไม่ยากหรอกของพวกนี้ ใช่
ภาพเด็กที่เจอในโทรศัพท์มือถือของในนั้น
ตำรวจกำลังตรวจสอบว่าเด็กในรูปทั้งหมดมีกี่คน
แล้วแต่ละคนเนี่ยเป็นตายร้ายดีอย่างไร
เพื่อหาข้อมูลเชื่อมโยงว่าในนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องเชื่อมโยง

หรือรับจ้างใครมาให้ขโมยเด็กหรือไม่
เพราะว่าในนั้นเขาบอกอะไรนะเขาชอบเด็ก
เขาชอบเด็กเขาชอบเซฟรูปเก็บไว้
อันนี้ก็ไม่ยากหรอกนะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นตายร้ายดีอย่างไร

ช่วงเช้าที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กบอกว่าได้ให้กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบไปตรวจคนบ้านในนั้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ไปเก็บพวกตัวอย่างทั้งหมดที่จะเจอ

เผื่อมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องผัวพันอะไรกันหรือไม่
การให้ปากคำของในนั้นที่อ้างว่า
ทำไปในการขโมยเด็กวัยสองวันเนี่ย
เพราะว่าโกรธแค้นอดีตแฟนผู้ชายของตัวเอง
ที่ทิ้งไปแล้วไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วไปขโมยเด็กเนี่ยขโมยผิดคน
โจ๊กบอกฟังได้แต่ไม่ให้น้ำหนัก
จากข้อมูลเนี่ยทราบว่าตัวในนั้นก็เสพยาเสพติดมานานพอสมควรด้วย
เชื่อว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของการก่อเหตุ
ก็จะไล่ให้ได้ว่าไอ้เงินทั้งหมดเนี่ยที่โอนเข้ามาเนี่ย
เมื่อกี้ก็มีเพิ่มเติมว่ามีเงินหนึ่งแสนด้วยนะครับที่โอนเข้ามา
เพราะฉะนั้นเงินส่วนต่างเหล่านี้ที่โอนเข้ามาบัญชีเขา
นะครับ เดี๋ยวเราไล่ให้ได้ว่าเป็นเงินค่าอะไร
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวความจริงมันจะออกก็เมื่อมีการไล่ข้อมูลการเงินทั้งหมด
คือวันนี้นะครับในการทำงานคดีนี้ก็ใช้การสืบสวนนำการสอบสวน

วันนี้กำลังใช้เครื่องเจรไบท์ดูดข้อมูลออกมาทั้งหมด
ก็เดี๋ยวใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะประมาณสักสองสามวัน
สำหรับข้อหาทางคดีนะครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในนั้นสี่ข้อหานะครับ
ความผิดฐานพรากผู้เยาว์บุกรุกสถานที่ราชการยามวิการเสพยาเสพติด
แล้วก็กักขังนวงเหนียวนะครับเดี๋ยวจะดูข้อหาอะไรที่เกี่ยวข้อง
ถ้ามีเพิ่มเติมก็จะแจ้งเพิ่มนะครับพรุ่งนี้จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะฮะ
และคัดค้านการประกันตัวนะครับ ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลนะฮะ
ที่ปล่อยประละเลยให้มีการขโมยเด็กเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าก็ถือว่าเป็นกรณีที่ต้องไปตรวจสอบเรื่องของทางวินัย
ไม่เข้าข่ายทางอาญานะครับที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปไล่ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันต่อไป ใช่